ดูเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะต้องบอกว่าจุดใต้ตำต่อจริง
เดินไปหยอกล้อหนูน้อยคนหนึ่งที่พ่อเขาอุ้มมาไม่รู้ว่าพ่อเขาน่ะเป็นตำรวจ
พอพ่อเขารู้ทันทีนะอ้าวตายแล้วนี่มันโจรที่รอจับอยู่นี่นะ
โดนจับตัวไปคุณผู้ชมนี่เนี่ยค่ะหนูน้อยโอ้ช่างเอ็นดูจริงนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะคะ
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกสุรชัยชมพูนุษย์รองสารวัตรสืบสวนสภบ้านนาจังหวัดนครนายก
อุ้มลูกสาวน้องมิกิอายุเก้าเดือนเศษเนี่ย
จะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อหน้าตลาดบ้านนาห่างจากโรงพักประมาณร้อยเมตร
เดินสวนมาเห็นความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องมิกิก็เลยเข้าไปหยอกล้อ
ด้วยความไร้เดียงสาเด็กน้อยพูดไม่ได้
แล้วมีสัญญาณอย่างอื่นไหม อย่างเช่น ยังไงคะ

คุณพ่อเขาก็อุ้มอยู่ไงก็เลยหันหน้ามาดูว่าเอ๊ะใครทำให้ลูกร้องแอ๊ะเนี่ยนะคะ
เออ หันมาปุ๊บอ้าวจำได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือคนที่
ก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียหายจอดไว้ที่โรงพักบ้านนา เอา
เมื่อวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานี่เองเอาล่ะ
จนมาถึงที่ก็เลยประสานร้อยตำรวจเอกพักจำใบรัฐนะคะ
มาควบคุมตัวแล้วก็นำตัวนางสาวสมจิตเนี่ย
ไปเอาของกลางที่ฝากไว้บ้านญาติซึ่งก็เป็นรถจักรยานยนต์
ยามาฮ่าสีแดงสภาพเก่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนี้แหละค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าครบเลยหลักฐานก็มี
ผู้กอง บัดดี้ผมอะนะ แกก็อุ้มลูกไปเซเว่น ครับผม
ครับ เซเว่นใกล้ๆบ้าน พอก็แล้วก็เล่นเล่นกับลูกไป ครับ ครับ
ก็เลยมองไปตามมือลูก พอมองไปเอ้า นี่มัน คนเดียวกับอยู่ในกล้อง
ก็เลยโทรตามผมว่าอุ้มลูกอยู่
โทรตามผมไปไปควบคุมตัว

ใช่ นั่นแหละก็เลยเป็น
ชื่นชมคุณตำรวจที่ความจำดี
ภาพจากกล้องวงจรปิดยังจำได้แม่นขนาดนี้

เบาะแสให้พ่อได้เลยนะคะทีนี้ตำรวจจับได้แล้วก็ต้องสัมภาษณ์กันล่ะ
ว่าเกิดอะไรยังไงนะคะเธอก็ให้การนะคะว่าได้เคยลักขโมยเงินป้าของตัวเองเนี่ย
แล้วก็ติดคุกมาแล้วหกเดือน พอพ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุขโมยรถนะคะครับ
สุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มได้เพราะว่าไปหยอกน้องมิกินี่แหละ
คือเขาก็ไม่รู้นะว่าผู้ชายคนนั้นเป็นตำรวจ
ทีนี้มันไม่จบเพียงแค่นี้ตำรวจตรวจปัสสาวะด้วย
เพราะว่ามีสารเสพติดในร่างกายก็นำตัวพร้อมกับของกลางส่งดำเนินคดีต่อไปจ้ะ
คราวนี้เจอข้อหานักเลย ยิ่งกว่าลักทรัพย์ครั้งก่อนอีก อืม ต้อง ค่ะ
โหสุด นะคะ หลายข้อหาเลยล่ะ